ส่วนงานกินข้าวยำที่จัดขึ้นที่สนามฟุตบอลกลางที่จังหวัดปัตตานีที่หมู่บ้านท่าด่านนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้งานครั้งนี้มีคนมาร่วมงานนับหมื่นคนเลยทีเดียว
ซึ่งคณะกรรมการจัดงานเนี่ยออกมายืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าการจัดงานในครั้งนี้มีจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะร่วมการระดมทุนแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวปอนอเท่านั้น
ได้เป็นการชุมนุมกันทางการเมืองอย่างที่ฝ่ายความมั่นคงเป็นกังวล เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าสบายใจไปได้เปลาะหนึ่งนะคะ รวมถึงทางฝ่ายทหารจากศูนย์การแพทย์เองก็มีการจัดทีมแพทย์เคลื่อนที่มาให้การดูแลด้วย ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณวสุลิมปนุทัยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีกันเลยค่ะ
เป็นไปตามคาดหมายเนื่องจากว่ามีผู้คนได้เดินทางหลั่งไหลเข้ามาถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับ
แต่ว่าการเข้ามาในงานนี้ก็ยังเข้ามาเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่นายแวมนออดีตผู้บริหารโรงเรียนปนยีฮาร์ดวิทยา
ได้ถูกศาลแพ่งตัดสินยึดที่ดินของโรงเรียนไว้เป็นทรัพย์ของแผ่นดิน
เพราะศาลเชื่อว่ามีการใช้ที่ดินดังกล่าวสนับสนุนการก่อความไม่สงบ
โดยที่ดินที่ถูกตัดสินทางการก็จะนำกลับมาใช้เป็นสาธารณประโยชน์ทางการศึกษา
แต่ชาวบ้านท่าด่านได้ลงมติว่าจะไม่ขอใช้ที่ดินผืนนั้น เพราะถือว่าเป็นมลทิน
ทางคณะกรรมการจึงได้จัดงานกินข้าวยำสมทบทุน
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินที่ได้ไปจัดซื้อที่ดินวากาฟประมาณ สิบ ไร่
ให้เป็นศูนย์การศึกษาชุมชนและสร้างบ้านช่วยเหลือครอบครัวปอเนาะยีฮาดวิทยา
รวมทั้งมีการปรับปรุงมัศยิตท่าด่านให้เสร็จสมบูรณ์
พร้อมทั้งยืนยันว่าการจัดงานวันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของการเมืองที่ฝ่ายความมั่นคงเข้าใจ

ซึ่งการกินข้าวยำเป็นไปด้วยความอร่อยและสนุกสนาน
ถึงแม้อากาศจะร้อนแต่ทุกคนก็มีรอยยิ้ม

ก็เดินทางมาร่วมงานด้วยเช่นกัน
เคลื่อนที่เข้ามาให้การบริการตรวจสุขภาพ
แจกแว่นสายตากว่า สามร้อย อันให้กับชาวบ้าน ซึ่งแว่นนั้นหมดลงไปด้วยความรวดเร็ว ถ้าจากแว่นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เราเตรียมมาทั้งหมด สามร้อย ทั้งหมดไปแล้ว
ส่วนที่เข้ามารับการรักษาเนี่ยก็จะมีเล็กน้อยครับไม่เยอะ

เราเตรียมมาในวันนี้จริงเราก็เตรียมมาเพื่อมาคอยช่วยเหลือ
แถบนี้เนี่ยอากาศจะค่อนข้างร้อน
เราก็เตรียมในเรื่องของการดูแลมาดู

ถ้าเป็นศัพท์แพทย์เราเรียกว่า heat stroke
ซึ่งตรงนี้เราก็เตรียมมาเพื่อมาคอยดูแลตรงนี้
ในส่วนโรงเรียนปนอีฮาร์ดวิทยา

กลายเป็นจุดที่ผู้คนให้ความสนใจ
แวะเข้ามาดูร่องรอยการใช้ฝึกทางยุทธวิธี
และถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก วสุ ลิมปนุทัย ข่าวไทย